ตลอดตลาด
จ้าตลอดตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้ไปอัปเดตราคาสินค้าในตลาดกันหน่อยนะคะ
ไปดูผลไม้กันเลย
ราคาของฝรั่งกิมจูวันนี้อยู่ที่ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
แคนตาลูปค่ะ สามสิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์ค่ะ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และชมพูทัพทิมจันทร์สามสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

หมูสามชั้นค่ะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
อกไก่ แปดสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อสันในสันนอก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
แล้วก็ไข่เป็ดเบอร์ศูนย์ สี่บาทแปดสตางค์ต่อฟองนะคะ
ราคาทั้งผลไม้แล้วก็เนื้อสัตว์เนี่ยยังไม่ได้ปรับเปลี่ยนมากมายเนาะคุณผู้ชม
เดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันพรุ่งนี้ว่าจะปรับเปลี่ยนหรือเปล่า